เมื่อวานนี้ที่กองบัญชาการกองทัพบกนะคะมีการเรียกประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกวาระพิเศษ
คำว่าวาระพิเศษเป็นการประชุมทุกสามเดือน
และการประชุมนี้นะคะจะเป็นการเรียกผู้บังคับกองพันประมาณแปดร้อยนายทั่วประเทศมาร่วมประชุมด้วยกัน
หลังจากประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้เป็นภาพนี้ออกมานะคะ
ก็คือพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
นำนายทหารทั้งหมดเกือบแปดร้อยนายค่ะ
กล่าวปฏิญาณตนเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า
เพื่อแสดงออกถึงการทำหน้าที่ของทหารในการปฏิบัติหน้าที่และรักษากองทัพ รักษากองทัพ
ก็คือกองทัพบกในปัจจุบันนะคะซึ่งพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์คุกเข่า
พร้อมนำกล่าวคำปฏิญาณตนด้วยน้ำเสียงที่ดังกึกกล้องไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
คำกล่าวปฏิญาณคือข้าพระพุทธเจ้าจักรักษามรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยชีวิต
โดยกล่าวทั้งหมดสามครั้งด้วยกันค่ะ
ก่อนที่พลเอกอภิรัชต์จะเริ่ม กล่าวนำปฏิญาณตนและตามด้วยการถวายบังคมสามครั้งนะคะ
ฟังเสียงช่วงนั้นหน่อยค่ะ
ซึ่งเกียรติยศ และศักดิ์ศรีของทหาร ซึ่งเกียรติยศ และศักดิ์ศรีของทหาร ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ จะสนับสนุนรัฐบาล ที่ยึดมั่นในการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข มีความจงรักภักดี จะสนับสนุนรัฐบาล ที่ยึดมั่นในการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข มีความจงรัก
หลังจากพิธีปฏิญาณตนนะคะ มีพิธีมอบรางวัลเป็นรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับพันโทปกิจผลฟักหรือผู้พันบิ๊ก
รองหัวหน้ากองยุทธการมณฑลทหารบกที่สิบสองค่ะที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเรียบร้อย
ระหว่างลงพื้นที่หาเสียงของพรรคเสรีรวมไทยที่จังหวัดปราจีนบุรี
อันนี้เป็นคลิปโด่งดังเมื่อช่วงประมาณ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาด้วยเนี่ยนะคะ จนทำให้
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักต่อว่าด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรง
นี่เป็นคลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียกันนี่นะคะและก่อนที่จะมีการประชุมผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงต่อกองทัพบก
พลเอกอภิรัตน์ได้ให้โอวาทตอนหนึ่งนะคะบอกว่าในช่วงที่บ้านเมืองกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้
มีการเปลี่ยนแปลงจะมีการเลือกตั้งทหารต้องทำหน้าที่ของตัวเองด้วยความอดทนอดกลั้นเพื่อความเป็นกลาง
ระบุเพิ่มเติมบอกว่าทหารเรามีคุณสมบัติผู้ดีถูกอบรมสั่งสอนมาอยู่ในเบ้าล้อมเดียวกัน
ฉะนั้นจากนี้ยิ่งต้องมีความระมัดระวังและที่สำคัญต้องรักษาเกียรติความเป็นทหารอาชีพของเราไว้ให้ดี
เพราะเมื่อไหร่ที่เราแตกกันไม่รักและไม่สามัคคีกันประเทศก็จะอยู่ไม่ได้นะคะ
ซึ่งวันนี้เองค่ะจากเรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับคำปฏิญาณตน พันเอกวินไทยสุวรีโฆษกกองทัพบกได้แถลงข่าว
จากแถลงเกี่ยวกับผลของการประชุมเมื่อวานนี้แล้วนะคะ
ได้พูดถึงการถวายสัตว์ปฏิญาณตนด้วยบอกว่า
ที่ทำขึ้นเพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกของข้าราชการทหารที่ดี
ให้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนนะคะ
เน้นเรื่องของสภาพจิตใจที่ต้องเข้มแข็งมุ่งมั่นอดทนเสียสละสามัคคี
ยืนยันว่ากิจกรรมนี้ไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองแต่อย่างใดค่ะ